ชนิดกีฬาก็บางชุดเดินทางไปแล้ว
แล้วก็บางคนกำลังฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้าย

แต่ฟุตบอลหญิงเนี่ยนะครับมีความหวังที่อยากจะทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศให้ได้
ก็ได้กำลังใจจากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
วันนี้นักกีฬาครับก็นำโดยดาวดังหลายคน
สุนิสาสร้างไทยสงศ์กัปตันทีมธนีการแดงดา
ศิลาวันอินเตอร์มีกาญจนาสังเงิน
ก็พบกับนายกออสไปพบที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

สิงหาคมนี้ไปแข่งขันเอเชียนเกมที่อินโดนีเซีย
จะเล่นเกมแรกเจอกับญี่ปุ่นสิบหกสิงหาคม
และเกมที่สองพบกับเวียดนามสิบเก้าสิงหาคมศึกหนักมาก
ค่ะซึ่งพลตำรวจเอกสมยศนะคะ
ก็บอกค่ะว่าให้ทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มที่นะคะ

มีสมาธิในการฝึกซ้อมก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันนะคะ

ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนี่ทำผลงานได้ดีมาก

ส่วนการแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้
ก็มีการเตรียมทีมพร้อมมาก

แล้วก็เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นด้วย
แต่ก็จะไม่กดดันนักกีฬานะคะ

เพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยแล้วกันค่ะ

ให้กับประชาชนคนไทยนะครับ
ความคาดหวังก็บอกกับน้องๆว่า

ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ที่สร้างผลงานด้วยดีมาตลอดนะครับ
สามารถเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก

เราจึงจำเป็นที่จะต้องสนับสนุน
นักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้
ได้มีการพัฒนาเรียนรู้สร้างประสบการณ์

จะส่งเด็กชุดนี้ไปหาประสบการณ์
ในต่างประเทศตลอดเวลานะครับ
ขณะที่เรื่องนักฟุตบอลชายทีมชาติไทย
พลตำรวจเอกสมยศก็บอกแล้วก็ยอมรับด้วย
ว่าข้อจำกัดก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน
ทั้งการเตรียมตัวนักเตะที่ติดภารกิจกับสโมสรอยู่บางคนนะคะ

และบางคนก็ติดธุระส่วนตัวกับครอบครัวจนต้องถอนตัวออกไป
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เชื่อมั่นในตัวโค้ช

รวมถึงได้ให้โค้ชเฮงวิทยาลหกุลเข้ามาช่วยด้วย
แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็อยากให้แฟนบอลไทยทุกคนส่งกำลังใจให้กับนักเตะค่ะ

ผมเชื่อมั่นในตัวโค้ชผู้ฝึกสอน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้ออกคำสั่งแต่งตั้งให้คุณวิทยาเลาหกุล
เป็นผู้ กำกับดูแลรับผิดชอบ
การเดินทางไปทำหน้าที่ของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชายทั้งหญิง
แล้วก็ ให้การสนับสนุนในทุกด้าน
ยังไงเสียไม่ว่าจะ อยู่ภายใต้ข้อจำกัดใดๆ
ผมเชื่อว่านักกีฬาทุกคนทีมงานทุกคนมีความมุ่งมั่น
มีความตั้งใจที่จะสร้างผลงานดีๆให้เกิดขึ้น
เพราะมันเป็นชื่อเสียงเกียรติยศของเขาเองของวงตระกูลเขา
แล้วก็เป็นชื่อเสียงของประเทศชาติด้วยนะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจเต็มที่
ส่วนผลงานจะออกมาอย่างไรกีฬามันก็ไม่มีสูตรสำเร็จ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

ซึ่งมั่นใจว่าทุกคนจะทำผลงานออกมาได้ดี

หวังว่าจะสร้างประติศาสตร์คว้าเหรียญทองมาครองได้เป็นครั้งแรกในการแข่งขันครั้งนี้ครับ